ไปเริ่มกันที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
วันนี้ลงเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เจอกับกาตาร์ ไทยมาในชุดสีน้ำเงินครับ
แล้วก็เป็นกาต้านะครับที่ขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
อาชิมอาลีครับยิงลูกนี้เข้าไป จากจังหวะความผิดพลาดของกองหลังของไทยนะครับ
จากนั้นครับกาต้าได้ประตูที่สองครับนาทีที่ยี่สิบครับ
ครับครึ่งหลังทีมไทยมาใหม่ครับแล้วก็สู้ได้ดีนะครับ
ทำประตูตีไข่แตกได้จากจังหวะนี้ครับกรวิทย์ทะสาครับ

จากนั้นนาทีที่หกสิบนะครับสกัดมาเข้าทางสกุลชัยแสงโทโพนะครับ
ที่ยิงนอกกรอบลูกนี้วอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับ
ตามตีเสมอเป็นสองต่อสองจากนั้นยิ่งเล่นยิ่งได้ใจครับไทย
นาทีที่แปดสิบเอ็ดไทยขึ้นนำครับ ลูกนี้ครับเป็นธีรพักษ์
เปลืองนาครับยิงเข้าไปกาต้าเองก็สู้เต็มที่ครับ
แล้วก็มาได้ลูกฟรีคิกลูกนี้ปั่นอย่างสวยเลยครับ ตีเสมอเป็นสามต่อสาม
ก็จบ เก้าสิบ นาทีเสมอที่ สามต่อสาม นะครับ ต้องต่อเวลาพิเศษ

โดนสวนกลับจังหวะนี้ครับอับดุลราชิตอุมารูนะครับ
ยิงนำเป็นสี่ต่อสามแล้วก็จากนั้นมาอีกเพียบเลยครับ
อีกสามประตูจากอับดุลราชิตอุมารูนาทีที่หนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
แล้วก็ปิดท้ายด้วยยูเซฟฟาราฮัทนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ
ทำให้ไทยนั้นแพ้ไปในสกอร์รวมสามต่อเจ็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
ก็อดกะไปเล่นฟุตบอลโลกยูยี่สิบอย่างน่าเสียดายนะครับทั้ง
ที่มีโอกาสแล้วแต่ว่าปิดสกอร์ไม่ได้ในช่วง เก้าสิบ นาทีครับ